คุณผู้ชมคะเรื่องนี้ถ้าสมมุติเกิดว่าเป็นหินโบราณจริง
จะกลายเป็นหลักฐานทางโบราณคดีเลยนะคะ

มันคล้ายศิลาแรงเนอะ ใช่คือมีคนเขาเห็นแบบนี้ใช่ไหม
เขาก็เข้าใจว่าเนี่ยมันคือหินโบราณ แล้วคนที่ไปขุดเจออะ ครับ
คือเจอดีด้วยคุณผู้ชมเพราะว่าคนที่เขาไปขุดเนี่ยเขาบอกว่า
อยู่อยู่เหมือนกับมีน้ำเนี่ยท่วมขึ้นมาแล้วคนที่เขาอยู่บนพื้น
ผิวดินเนี่ยนะว่ายน้ำเหมือนกับว่ายอยู่ใต้น้ำเลยอะ อืม
จนคนคนหนึ่งที่เขาไปด้วยเขาบอกไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
ก็เหมือนกับน้ำแห้งไปเนี่ยเขาบอกว่าเป็นสิ่งที่อุ้ย
พอฟังแล้วเนี่ยขนลุกไม่กล้าไปท้าทาย
โดยชาวบ้านที่บ้านหัวหนองตำบลบัวใหญ่อำเภอบัวใหญ่
ที่นครราชศรีมาเนี่ยนะคะเขาไปเจอหินก้อนนี้เป็นหินโบราณ
อายุสักสองพันปีอยู่กลางทุ่งนาเลยค่ะ
ที่บ้านโนนหินตั้งตำบลบัวใหญ่ที่นครราชศรีมา
แล้วลักษณะเนี่ย พอเอาไปเปรียบเทียบ
คือเขาบอกว่าคล้ายกับหินทรายในยุคพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด
ทีนี้มันจะไปเชื่อมโยงแหล่งอารยธรรมประสาทหินพิมาย
แล้วลักษณะนี้หินก้อนใหญ่มากนะคุณทัศนัยกว้างสักประมาณห้าสิบเซนติเมตร
สูงขึ้นมาประมาณฟุตนึงอะค่ะ นี่ตอนที่ทีมข่าวของเราไปถ่ายดู
ก็ไปสัมผัสไปจับจับดูเหมือนกันนะแต่ว่าอาจารย์วิทยาลัยการอาชีพบัวใหญ่
ก็คืออาจารย์ประเสริฐเงาใสเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าหินโบราณนี้
น่าจะนะน่าจะเป็นหินหลักเมืองโบราณในยุคของพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด
แล้วก็ไปเชื่อมโยงกับอารยธรรมประสาทหินพิมายเพราะอะไรรู้ไหม
หินนี้มันเป็นหินทรายแล้วเคยมีความเชื่อ
มันเป็นเรื่องชาวบ้านที่เขามาเจอเนี่ยนะคะคือเขาพยายามจะขุดเอาหินเนี้ยไป
ปรากฏว่าหินหลักเมืองมันลึกมากคุณผู้ชม
ตอนที่ชาวบ้านเขากำลังขุดกำลังขุดเนี่ยนะ มันมีเหตุการณ์ประหลาด
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อชาวบ้านเขาบอกแบบนี้
มันเหมือนกับมีน้ำท่วมขึ้นมาจากใต้ดินชาวบ้านที่เขามาขุดหินก้อนนี้
โอ้โหว่ายน้ำคือไม่ได้ไหว้ในบ่อนะคะไหว้อยู่บนบกตรงนี้
เหมือนกับว่าอยู่ในสระน้ำเลยอะจนชาวบ้านคนนึงต้องบอกว่า
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วหินก้อนนี้ฉันไม่เอาแล้ว
หลังจากนั้นน้ำมันก็แห้งไปแล้วพอเรื่องนี้มันเล่าต่อต่อกันมา
ก็เลยไม่มีใครกล้าเอาหินก้อนนี้ไปเลยนะคะฟังอาจารย์ฟังอาจารย์ประเสริฐเล่าค่ะ
โคกหินตั้งนะครับซึ่ง เมื่อก่อนเนี่ย ผู้เฒ่าผู้แก่เนี่ย
ก็เวลามาไล่มานาเนี่ยก็จะเรียกแถบนี้ว่าโคกหินตั้ง
ซึ่งประวัติตามตำนานคือหินที่ฝังอยู่เนี่ย
เป็นเป็นหลักเมืองเดิม เป็นหลักเมืองโบราณ เป็นหลักเมืองเก่า
นะครับแต่ไม่ทราบว่าอยู่ในยุคไหนนะครับ
คือเคยมีคนมาลองขุดลองอะไรประมาณเมตรกว่าก็ยัง
ก็ยังไม่ถึงก็ยังไม่รู้ว่ามันลึกขนาดไหน
ก็ยังไม่สามารถที่จะไปได้ ก็มีคนที่อยากจะนำไปครอบครอง
เป็นส่วนตัวแต่ก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นนะครับ
เหมือน น้ำจะท่วมลอยบกนะครับ ป้ายทำท่าว่ายน้ำอยู่บนบนดิน
แต่ที่จริงแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นในตรงนั้นก็ต้องขอขมาลาโทษกัน
แล้วก็เกิดอาการหลอนบ้างจิตตกบ้างไปตามๆกัน
คุณผู้ชมคะทีนี้พออาจารย์เล่าแบบนี้แล้วเนี่ยนะคะ
มันก็มีเรื่องเล่าที่มันจิตหลอนจิตตกกันไปแบบนี้
ทีนี้ชาวบ้านเขาก็เลยบอกว่าอยากให้ทางสำนักศิลปากร
ที่นครราชศรีมาเนี่ยนะคะเข้ามาตรวจสอบหน่อย
มาดูซิว่าหินนี้เป็นหินโบราณจริงหรือเปล่า
แล้วถ้าเกิดว่ามันเป็นแบบนั้นจริงมีหลักฐานต่าง
ประวัติศาสตร์จริงก็เตรียมพัฒนาพื้นที่ตรงนี้
ให้กลายเป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้ทางโบราณคดีต่อไปด้วยนะคะ